มาต่อกันที่ฟุตซอลทีมชาติไทยกันบ้างนะคะ
ลงแข่งขันรายการอุ่นเครื่องนะคะ
แล้วก็สามารถเฉือนชนะมาเลเซียได้ค่ะ

ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
ประเดิมสนามเจอกับมาเลเซีย

ก็ได้ประตูจากรณชัยจูวงศุ
แล้วก็อภิวัตรแจ่มเจริญ

มาเลเซียมาตีตื้นเป็นหนึ่งประตูต่อ
จากฮุมมัด อาวันรุดดินนะคะ
ก่อนที่กัปตันทีมของมาเลเซียค่ะ
เฟนดี้จะยิงประตูตามตีเสมอนาทีที่ สิบเจ็ด
ทำให้ครึ่งแรกนะคะจบกันแบบเสมอสองประตูต่อสอง
ครึ่งหลังนะคะไทยขึ้นนำอีกครั้งจากสุภวุฒิเถื่อนกลาง
แต่มาเลเซียก็ไม่ยอมแพ้นะคะมาตามตีเสมอ สามสาม จากอวันรุดดินคนเดิมค่ะ
แต่ว่าเป็นไทยที่เล่นได้นิ่งกว่านะคะมาได้ประตูชัยจากกฤษดาวงแก้วกัปตันทีม
จบเกมค่ะทีมไทยเอก็เลยชนะมาเลเซียไปสี่ประตูต่อสามเก็บสามคะแนนแรกนะคะเป็นที่หนึ่งของตาราง
อันดับที่สองเป็นอิราณค่ะที่ชนะทาจิกิสถานไปสามประตูต่อ
สอง ค่ะ ส่วนทีมชลบุรี เอฟ ซี นะคะก็เปิดตัวผู้สนับสนุนและผู้และชุดแข่งขันใหม่
เพื่อที่จะเตรียมสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะคะ
ก็นำทีมมาโดยโคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐแล้วก็ทำนักเตะนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเกริกฤทธวีการ สินทวีชัยหทัยรัตนกุล ธีรเทพวิโนไทย แล้วก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญค่ะ
ส่วนเป้าหมายในปีนี้นะคะก็คือจบฤดูกาลในลีกด้วยอันดับที่ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา

เจ็ด นอกจากนี้ค่ะก็หวังคว้าถ้วยแชมป์ฟุตบอลถ้วยให้ได้อย่างน้อยหนึ่งรายการนะคะ
ขณะที่งบประมาณในการทำทีมนะคะ ปีนี้นายวิทยาคุณปลื้มค่ะ ประธานสโมสรวางไว้ที่ หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ